มาดูเรื่องของคดีที่รองโจ๊กนะฮะ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานนะครับ

คดีแรกก่อนที่เป็นพาดหัวใหญ่หนังสือพิมพ์ไทย

นั่นก็คือคดีของแก๊งอุ้มหญิงชาวจีน

ไม่พอเรียกเพิ่มอีกห้าล้านเนี่ยนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

เกิดขึ้นกับนางสาวจินไช่นะครับ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายเดินทางมาจากฮ่องกง

บังคับข่มขู่เพื่อนำตัวออกจากสนามบิน

แล้วก็ข่มขู่เรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงิน
ล้านหยวนหรือประมาณสิบล้านบาทนะครับ
และเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
สามีของผู้เสียหายเนี่ย
ได้แจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจของไทย
บอกว่าภรรยาถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่
ทั้งที่ทางครอบครัวของภรรยาเองนะฮะ
ก็ได้มีการให้เงินค่าถ่ายไปแล้วทั้งสิ้นสี่ครั้ง

แต่ว่ากลุ่มคนร้ายยังไม่ยอมปล่อยตัวภรรยา
แล้วก็เรียกค่าไถ่เพิ่มอีก ห้า ล้านบาท

รณาการกำลังสืบสวนสอบสวนตามติดคนร้าย
ทราบว่าคนร้ายพาผู้หญิงชาวจีนคนนี้
ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพ
ก่อนจะนำไปกักขังที่บ้านเช่าที่จังหวัดชนบุรีที่พัทยานะครับ
ตำรวจไทยสามารถที่จะตามช่วยเหลือ

เขาบอกว่าทางการจีนพอใจมากในการทำงานครั้งนี้
ในการที่ตำรวจไทยสามารถที่ช่วยเหลือผู้หญิงชาวจีนคนนี้ออกมาได้
แต่ทีนี้แหละครับสำหรับผู้ร่วมขบวนการ
ตำรวจคาดว่ามีผู้ร่วมขบวนการเป็นสิบเลยนะ
แล้วก็มีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตมไปเกี่ยวข้องด้วย
ในการอำนวยความสะดวกในการให้แก๊งคนร้ายเข้าไปในพื้นที่สุวรรณภูมิได้ด้วย
และผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มได้ก็ซัดทอดมาถึงผู้หญิงคนนี้
คือนางสาววันสิการเติมธนาพัฒน์หรือว่าแอนนา
บอกว่าแอนนานี่แหละเป็นหัวหน้าแก๊งและเป็นผู้สั่งการนะครับ
แต่ในขณะที่นางสาววันสิกาให้การปฏิเสธ
รับแค่ว่ารู้จักกับกลุ่มชาวจีนที่ถูกออกหมายจับ
แล้วก็นำตัวผู้เสียหายมาเพื่อตกลงกัน
เรื่องหนี้สินเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับการนำตัวไปเรียกค่าไถ่นะครับ จริงๆแล้วอะมันก็ไม่ได้เรียกว่าการจัดการหรอกเพราะว่าคือเราเรียนเชิญเขามาเพื่อคุยเราก็ต้องมีที่พักให้เขาคุยเพราะเราลักษณะว่าเราอยากเราอยากได้เงินเราคืนแต่จะคุยกันยังไงให้ smooth ที่สุดแล้วก็ได้ได้เข้าใจว่าเราจะได้เงินคืนยังไงจะบอก
ว่ายืนยันได้เลยว่าถ้ารักษณะหนูขู่กันโชคเขาจะต้องมีบาดแผลออกมา
แต่วันนี้ที่เขาออกมาไม่ได้มีบาดแผลอะไรเลยเรามีการคุยกันว่า
เขาขอร้องหนูว่าเงินเขาใช้หมดแล้วแล้วแต่ว่ามีปัญหาเงินสองแสนเหรียญเนี่ย
เป็นเงินสิบล้านบาทที่ทางสามีเกาหลีเขาแจ้งนะวันนี้เนี่ย
อยู่ในเงินอยู่ในมือของสามีเขาเงินก้อนนี้ต้องติดต่อกับสามีเขา
เพื่อที่จะเอามารวบรวมใช้หนี้หนูมีการยอมความกันเป็นการส่วนตัว
ในวงเงินทั้งหมดสี่สิบ ตีเป็นสี่สิบเจ็ดล้านแล้วกันนะคะ จะได้มีตัวเลขกลมๆ เขาจะใช้หนูทั้งหมดแค่ประมาณสิบ เอ่อ สิบเจ็ดล้าน สิบเจ็ดล้านนะคะ อันนี้เราคุยเป็นเรื่องเงินไทย เพราะว่าตอนนี้ทำข่าวอยู่ที่ฝั่งภาคไทยนะคะ คือคดีนี้นะฮะรองโจ๊กก็รับผิดชอบดูแลไปนะครับ
แล้วก็บอกว่ากลุ่มคนร้ายมีจำนวนทั้งหมด ห้า คนประกอบไปด้วย
คนไทย หนึ่ง คนและชาวจีนอีก สี่ คน ก็มีเนี่ยฮะนางสาววันสิการ มีนายซุนเหวินฉี นางสาวไคเมยเหลิง นาย
หมิง แล้วก็นายซุนดองเหลียงนะครับและจากการขยายผลเพราะว่ามีคนไทยอีกกว่า สิบ คน ร่วมขบวนการครั้งนี้ด้วย
ผู้ต้องหา ห้า คนถูกออกหมายจับแล้วนะครับ

แต่ว่าคนร้ายชาวจีนสี่คนได้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะครับ
นอกจากเรื่องของคดีอุ้มเรียกค่าไถ่สาวชาวจีนแล้ว
พลตำรวจตรีสุรเชษยังแถลงผลจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวอินเดีย แปด คน
เพราะว่าพบพฤติการของผู้ต้องหาชาวอินเดียทั้ง แปด คน
หลอกลวงหญิงไทยครับ
ก่อนหน้านี้มีการร้องเรียนจากหญิงไทยมากกว่า สองพัน คน
บอกว่าพวกเธอถูกนำชื่อไปจดทะเบียนสมรสกับชาวอินเดีย
เพื่อให้ชาวอินเดียเหล่านั้นได้สิทธิ์ในการอยู่เมืองไทย

บอกอยู่มีชื่อไปจดทะเบียนสมรสกับใครก็ไม่รู้ได้ยังไงนะครับ
ล่าสุดทางตำรวจตรวจพบรายชื่อหญิงไทยกว่า สามร้อย คน
ถูกนำชื่อไปจดทะเบียนสมรสปลอม
โดยรายชื่อที่เหลืออีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องตรวจสอบว่าเป็นการนำชื่อไปใช้ปลอม
หรือว่าเป็นการจดทะเบียนสมรสกับชาวอินเดียแล้วก็อยู่กินกันจริงนะครับ
หากพบความผิดปกติก็จะถูกเพิกถอนใบสมรสทันทีครับ

ตำรวจได้ออกหมายจับชาวอินเดียอีกกว่า สามร้อย คน
ที่มีพฤติการแอบอ้างการจดทะเบียนกับหญิงไทย
โดยมีผู้กระทำผิดบางส่วนหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะครับ
ภารกิจของพลตำรวจตรีสุรเชษยังไม่หมดนะครับ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ยังนำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านหลัง

พร้อมจับกลุ่มตัวนายคริสเตียนไพทอนอายุ หกสิบสี่ ปี
สัญชาติสวิสเตอร์แลนด์พร้อมของกลางคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง
พบสื่อลามกเกี่ยวกับเด็กมีมากถึงกว่า สี่ร้อย กิกาไบต์
เป็นคลิปลามกมากถึง สองร้อยสี่สิบแปด คลิป
ภายในคลิปมีเด็กอายุต่ำกว่าสี่ขวบด้วยนะครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากได้รับการประสานข้อมูล

บอกว่ามีผู้ต้องหาที่ครอบครองสื่อลามกอนาจารย์เด็ก

กำลังเป็นที่ต้องการตัวของรัฐบาลสหรัฐ
หนีมากบดานที่ประเทศไทย
จึงได้มีการขอสารออกหมายจับครั้งนี้นะครับ
ด้านของนายคริสเตียนผู้ต้องหาให้การรับสาภาพว่า
ทำแบบนี้มานานกว่า สิบเอ็ด ปีแล้ว
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุทำให้ร่างกายไม่ปกติ

โหลดคลิปลามกอนาจารย์เด็กมาดู